คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวพิษรักแรงหึง
คือผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคบหากันมาประมาณเดือนสองเดือน
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงทำทีเหมือนจะตีตัวออกห่าง
ทีนี้ฝ่ายชายหึงหวงไม่พอใจทะเลาะกัน
จุดที่เกิดเหตุเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์
พอทะเลาะกันแล้วเป็นยังไงรู้ไหมฝ่ายชายหยิบกันไกลมา
จ้วงแทงฝ่ายหญิงเป็นยี่สิบแผลจนเสียชีวิตในที่ทำงานนะคะ
แล้วก็นี่เป็นรักในที่ทำงานด้วยนะทำงานด้วยกันทำงานที่เดียวกันนะฮะ

ร้านเนี่ยมันเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์ที่บางพลีสมุทรประการ
ชั้นสี่ของอาคารไปเจอศพของนางสาวสาวิตรี
รอดนางรองอายุ ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตอยู่ในห้องเก็บอะไหล่รถยนต์
แล้วก็สภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหมีบาดแผล
โดนแทงด้วยกันไกลเข้าที่คอเข้าที่แขนเป็นยี่สิบกว่าแผล
แล้วก็โดยเฉพาะบาดแผลบนใบหน้านะคุณโดนแทงเข้าที่แก้มทะลุเลย
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเลือดแบบอาบไปหมดเลยนะคะ
มีกันไกลเหล็กเปื้อนเลือดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือฝ่ายชาย
นายยุทธพงศ์แก้วมณีอายุห้าสิบสองปี
เป็นคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันแหละ

มอบตัวกับตำรวจสพบางพลีโดยบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นคนใช้กันไกลแทงนางสาวสาวิตรีเอง
เพราะว่ามันหึงหวงเกิดจากที่ทางนางสาวสาวิตรีเนี่ย
พยายามตีตัวออกห่างไปมีผู้ชายคนอื่น
จริงผมก็คบกับเขามาได้เดือนกว่า
แล้วแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ฝ่ายชายไปคุยกับฝ่ายหญิงที่ชั้นสี่
แต่ปรากฏว่าพอคุยกันจะตกลงกันตกลงกันไม่ได้
ทะเลาะกันค่ะฝ่ายชายโมโหมีกันไกลอยู่ไง
ทีนี้ก็เลยหยิบกันไกลมาจ้วงแทง
หลังจากนั้นเนี่ยก็มามอบตัวกับตำรวจนะคะ
พี่สาวของนางสาวสาวิตรีผู้ตายเนี่ย
ทำเรื่องขอรับศพน้องสาว
จะกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ศรีสเกต
พี่สาวบอกแบบนี้บอกว่าน้องเนี่ยนะ

หลังจากที่เลิกรากับสามีเก่า
แล้วก็มาคบกับผู้ชายคนนี้ประมาณสองเดือน
พี่สาวรู้ข้อมูลเท่านี้เองค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นไม่เคยรู้เลย
ว่าน้องมีปัญหาอะไรกับผู้ชายคนใหม่ที่มาคบหรือเปล่า
ทีนี้ด้านคดีนะคะพนักงานสอบสวนก็สอบผู้ก่อเหตุ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
หลังจากนั้นก็ส่งตัวฝ่ายชายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พิษรักแรงหึงแล้วก็หึงโหดนะครับ